มีคนไปพบศพเป็นผู้ชายค่ะ
ลอยอืดกลางแม่น้ำน่านที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแจ้งบอกว่าเป็นทหารเกณฑ์นะคะ
หายไปจากค่ายค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยมาพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยกัน
นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากแม่น้ำน่านนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นตำรวจสพเมืองพิศนุโลกนะคะ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนไปพบศพคนลอยน้ำอยู่บริเวณกลางแม่น้ำน่าน
แล้วก็กำลังจะไหลตามกระแสน้ำค่ะ
กู้ภัยข่าวภาพไปตรวจสอบ
พอไปถึงไปพบศพกำลังลอยอยู่ในน้ำแม่น้ำน่าน
หลังด้านวัดท่ามปรางห่างจากวัดใหญ่สักประมาณสองกิโลเมตร
ตำรวจก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ช่วยกันนะคะ
ช่วยนำศพขึ้นมาริมตลิ่ง
พอนำศพขึ้นมาได้ก็ไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าศพที่เจอนั้นเป็นผู้ชาย
สวมใส่ชุดเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียวกางเกงขายาว

ด้านหลังเสื้อสกรีนตัวหนังสือไว้ว่า
หน่วยฝึกทหารใหม่รสี่พันสามก็คือกองพันทหารราบที่สาม
กรมทหารราบที่สี่นะคะ สังกัดค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ส่วนบริเวณหน้าอกค่ะระบุชื่อคือธีรศักดิ์ลอจุ
ตามร่างกายพอไปตรวจสอบแล้วไม่พบเอกสารหรือทรัพย์สินใด
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายก็คือพลทหารธีรศักดิ์ล่าสกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนพื้นเพอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบสภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้วนะคะ
แต่ไปตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าพลทหารคนนี้น่าจะจมน้ำเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
ชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารกองทัพภาคที่สาม
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็มีการสอบสวน
ที่สุดก็ทราบว่าคือก่อนหน้านี้ค่ะ
ประมาณหนึ่งทุ่มของคืนวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทางต้นสังกัดมีการแจ้งมาบอกว่าพลทหารเนี่ย
หายออกไปจากค่ายหนึ่งนายก็คือพลทหารธีรศักดิ์ล่าสกุล

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยออกติดตามค้นหาแต่ก็ไม่พบนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจประสานไปยังครอบครัว
ให้รับทราบว่าพลทหารธีรศักดิ์หายออกไปจากกลม
หายออกไปจากกองพันธุ์นะคะจนในที่สุดมาพบเป็นศพจมน้ำเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุหลายคนอยากทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ
สาเหตุเรื่องของการจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัดก่อนนะคะ
โดยจะต้องรอผลการผ่าชนะสูตรทางนิติเวชของโรงพยาบาล
อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
อันนี้นี่แหละบอกว่าเดี๋ยวจะมีการมอบศพให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่ภูมิลำเนาก็คือจังหวัดสุโขทัยต่อไปค่ะ